เตียงคนไข้เวลาเขาเอาคนเจ็บไปส่ง

อยู่เนี่ยจากที่มันแบบแบนเนี่ย

แต่ผมย้ำนะว่านี่คือเป็นเตียงอัตโนมือ

กลางวันแสกทำไมเตียงผู้ป่วย
ทำไมถึงมาขยับขึ้นมาได้เองแบบนี้
ไม่ได้มีระบบไฟฟ้าอะไรทั้งนั้นนะครับ

ทางด้านคุณคุณเอกชัยอายุสี่สิบปี

กระบี่พิทักษ์ประชาเอาไปโพสต์ไว้ในโซเชียล
คนก็คอมเมนต์เยอะว่าแหม่ฟันทงมันต้องเป็นเรื่องลี้ลับแน่
เพราะรถกู้ภัยกู้ชีพจะเป็นแบบนี้บ่อยนะครับ
คุณเอกชัยเล่ารถคันนี้นะฮะก็ทำภารกิจเสร็จปุ๊บ
มาล้างทำความสะอาดเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สามสิงหาคม
เขาเข้าไปทำความสะอาดปรากฏว่ากำลังเช็ดอยู่
สักพักเตียงเนี่ยยกขึ้นเองคาตาแบบนี้ไม่ได้ขยับอะไรทั้งสิ้น

ด้วยความที่เขาไม่ได้เชื่อมเรื่องลี้ลับแต่เขาไม่เคยลบหลู่นะ
เขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ไปฟังเขาเล่าเพิ่มเติมครับ
ต้องหรือว่าไม่ได้ไปผูกอะไรมันเลยตัวนี้ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือจะเป็นใช้เป็นมือปรับหมดเลย ปกติทั่วไป เราเราเชื่อเรื่องวิญญาณอะไรไหม เชื่อวิญญาณหรือไม่ ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่ครับ อะแต่พอโพสต์คลิปนี้เข้าไปก็มีหลายคนอะนอกเหนือจากเรื่องลี้ลับห้าสามแปดเจ็ดทะเบียนรถกู้ภัยนะให้ไว้ก่อน
ทีนี้มีคนเขาบอกว่าเอ๊ก็สังเกตดูเตียงเนี่ยมันมีเรื่องของกระบอกโชค
ถึงแม้มันจะไม่มีระบบไฟฟ้าอัตโนมัติอะไรก็ตามแต่เป็นอาจจะเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์

มันมีโชคตัวโชคที่มันอาจจะมีปัญหาก็ได้มันอาจจะทำให้ดันเตียงขึ้นไปอะไรแบบนี้
มันก็เป็นไปได้ก็ลองไปซ่อมดูอาจจะดีขึ้นแต่คนที่เขาเชื่อเรื่องลี้ลับก็บอกว่า
นี่น่าจะเป็นสิ่งที่แหมอะไรบางอย่างที่อยู่บนรถก็ได้เออแล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันนะครับ
ทะเบียนรถกู้ภัยก็มี เออ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว ห้าสามแปดเจ็ด เออ